ไม่มีปัญหานะครับในการจบอันดับสามของรายการครับ
เจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับซึ่งใช้เยาวชนสิบเก้าปี
รวมกับทางชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับเป็นส่วนใหญ่
เกมนี้เราก็ให้มือเซตลงครบทั้งสามคนนะครับ
ลับกันไปสลับกันมาทั้งทางพรพันธ์เกิดปราดนะครับ
พิชายาวุลเลอร์แล้วก็มีสุรยาพรมล่าด้วย
เหนียวแน่นนะครับทีมไทยชนะไปได้สามเซตรวดครับ

ทีมไทยคว้าอันดับสามได้เป็นครั้งที่สองต่อจากปี สองพันแปด
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพนะครับในครั้งนั้นที่